ด็อกเตอร์หมอไก่คอกด็อกหมา
งูสเน็กเอกไข่อายตา ว้า
เพนปากกา บุ๊กหนังสือ

พัทยา มะละกอ

โอ้ยไม่เล่นอย่างที่ขอเลย

ถ้าอย่างหมาภาษาอังกฤษหมานี่อะไร

นี่ไงเนี่ยคือมึง เดี๋ยวเดี๋ยว

สนใจอยากพูดกับฝรั่งได้

อย่างนี่ผมบอกได้ผมเนี่ยอะไร แห่

ม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ

แฮ่แฮ่แฮ่
แอ๊แอ๊

อย่างนะชาภาษาอังกฤษรู้ไหมอะไร

เคยรู้อะไรมั้ง ชาภาษาอังกฤษ bro ไม่รู้เลย bro.

เจ๊ เจ๊พูดก่อนผมพูดบอให้ฟัง

ยอดมากเฮ้ยกลับเถอะหมาบ้านนี้ดุอะ

เห่าเนี่ย นะ กล่อง
แบว กองกอง

เล็กมากเลย ชาม อะไรโลก

บ้า
อะไรวะของพี่ ผม ผม กล่องบล็อก
ทดสอบนะถ้าผมพูดภาษาอังกฤษของใคร

เออเออถูกถูก บุ๊ก

ไหนอะ กอง

กงแบ็คกงแบ็คกง
เพลงอะไร ตกใจตกใจ
เดี๋ยวกลับก่อนนะไปเรียนภาษาไทยกับคุณลิลลี่ดีกว่า

พี่บอกเลยพี่สอนภาษาอังกฤษเอาแค่นี้พอเจ็บคอ
แล้วแล้วหนูอยากจะคุยกับฝรั่งจริงๆ
อะ ไม่มีหรอ ระเบิด ถ้าอยากคุยกับฝรั่งฮะ

นี่เอานี่ไป ดอกไม้ฝรั่ง อะไรอะ หน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่ง จริงเหรอคะ เพื่อให้หนูฝึกพูดแกเนี้ยนะ ใช่เอาเลยถูกมาก เคยกินไหมไอ้หน่อไม้

ฝรั่งเหมือนกันแต่ของพี่เป็นผักชีฝรั่ง

ฝรั่งสามอย่างเนี้ยอย่างไหนถูกที่สุด
แล้วฝรั่งแบบไหนจะราคาถูกที่สุดละเนี่ย
คุณวัดคุณลูกเต๋าจะรู้หรือไม่พักสักครู่เดียว